เอาล่ะคุณผู้ชมคะทีนี้มาดูประเด็นที่
โลกโซเทียลพูดถึงกันเยอะนะคะ
เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักน้องใบเตย
ขอเพลงที่มันมีงูออกมาตื้อดื้อ

กลายเป็นมีคนเชิญไปโชว์ตัว
ตื้อดื้อเนี่ยแหละก็เพลงงูท่างูเขานะ แต่น้องเขาเต้นได้ไม่ถึงหนึ่งนาที ฮะ
รู้สึกว่าเหมือนมีน้ำแข็งกระเด็นขึ้นมาตอนแรกเนี่ยน้องใบเตยบอกว่า
นึกว่าเป็นน้ำแข็งจากโต๊ะข้างแหละแบบเทน้ำแข็งแล้วก็กระเด็นขึ้นมาไม่คิดอะไร
แต่สักพักเอามันไม่ใช่มันโดนหน้าโดนหัวโดนตัวเต็มไปหมด
ที่บังหน้านี่ไม่ใช่ว่าแสงไฟเข้าตาไม่ใช่คือปัดป้องน้ำแข็ง
บอกว่าช่วยจับหน่อยคนที่ปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวทีจับได้เนี่ยเอาคำพูดเลยนะ
จับได้เนี่ยจะตบให้ลั่นพอพูดประโยคนี้จบปุ๊บ
วัยรุ่นก็กรูขึ้นมาบนเวทีเลย กลายเป็นทะเลาะมีเรื่องกันเลยบนเวทีนะคะครับ
คือน้องใบเตยเนี่ยก็เจ็บนะก็มีแผล
จนทำให้ตอนนี้เนี่ยก็ต้องไปเคลียร์กัน
ตุการณ์ให้ฟังค่ะ ก็ตกใจอะค่ะพี่ตอนตอนแรกอะไม่ตกใจก้อนแรกไม่ตกใจพอมีก้อนสองก้อนสามตามมาตกใจแล้วคือแบบมันมันมันมันไม่ได้ปลาเล่นๆละคือปลาใส่เราละอืม
ก็เลยหันไปบอกพี่เอามือปิดหน้าเอาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือตอนแรกปลามาปลามาแบบเฉียด
แล้วก้อนสองก็ปลามาโดนท้องปลาเริ่มแบบปลาเข้าหน้าอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยแบบเอามือปิดเพื่อเพราะว่าไฟมันมองมาไม่เห็นอะ
ไฟมันส่องเราก็มองไม่เห็นว่าน้ำแข็งมันมาจากทางไหน
ตอนดึกวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายน
ตอนกำลังเปิดเพลงน้องใบเตยก็ขึ้นไปเต้น
คือน้องใบเตยต้องขึ้นไปเต้นเพราะถูกเชิญให้ไปโชว์ตัว
ถูกเชิญให้ไปเต้นก็เลยต้องไปเต้นโชว์
แล้วก็มีวัยรุ่นเนี่ยปาน้ำแข็งขึ้นไปบนเวที
คนปลาน้ำแข็งเนี่ยชื่อว่าสมแต่ไม่รู้นามสกุล
แล้วก็มีกลุ่มพวกด้วยสักสี่ห้าคนร่วมกัน
ทีนี้เป็นผมโดนแล้วคือปลาเต็มแรงเลย
ผมก็เลยมองแล้วผมก็นับแล้วมีประมาณหกเจ็ดก้อน

แล้วผมโมโหมากก็เลยปิดเพลงแล้วด่าเลย
ว่าด่าอย่างตามในคลิปเลยครับ
เพราะวันนั้นผมฟิลขาดจริงโมโหมาก
พอพอหลังจากนั้นประมาณไม่ถึงนาทีเขาก็ยกพวกขึ้นมาเลย
เพราะเขาถือว่าแก๊งเขาเนี่ยเป็นแก๊งแบบเหมือนว่ารุ่นใหญ่ในร้าน
เป็นพนักงานประจำแล้วก็มาเป็นลูกค้าประจำ
แล้วก็รู้จักกับพนักงานประจำทุกคนในร้านรู้จักกับกาดรู้จักกับอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็เลยคิดว่าเขากล้าจะทำร้ายใครก็ได้ในร้าน
นี่แหละค่ะก็เป็นข้อมูลจากน้องใบเตยแล้วก็ดีเจแม็กกี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยพอหลังจากจบเหตุการณ์ที่มีการปาน้ำแข็ง
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นกรูกันขึ้นไปบนเวทีเนี่ยนะทางกาดของร้าน
เขาก็เอาน้องใบเตยกับดีเจแม็กกี้ออกไปก่อนออกไปนอกร้าน
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณียังอยู่ในร้าน
ดีเจแม็กกี้เนี่ยที่หัวเจ็บเลยนะที่จมูกที่คางที่ปากที่คอเป็นรอยฟกช้ำ
ก็เลยแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายสมแต่ยังไม่รู้นามสกุลว่านามสกุลอะไร
แล้วก็พวกกลุ่มวัยรุ่นอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละค่ะ
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย

เขาติดต่อเข้าไปกับทางตำรวจแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ปากคำวันนี้เหมือนกัน
ส่วนประเด็นที่บอกว่าอ่าวผับนี้มันเปิดเกินเวลาหรือเปล่า
ดูจากในคลิปดูจากอะไรมันเกินเวลาไหม
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าตรวจสอบอยู่ว่าเปิดเกินเวลาจริงหรือเปล่า
มีการอนุญาตให้เยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปีเข้าไปจริงหรือเปล่า

มีคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็โพสต์ในโลกโซเทียล
ตำรวจบอกว่าอันนี้ก็จะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเช่นเดียวกันค่ะ